ท่านผู้ชมครับมีคนร้ายคนหนึ่งต้องบอกว่านี่ก่อเหตุที่อุบลรัชธานีเนี่ยก่อเหตุแบบโชคโชนมาก
แล้วมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อหลายคนล่าสุดเนี่ยนะฮะไปฉุดหญิงสาวคนหนึ่งไปข่มขืนนะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิด จะเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาตรงนี้เป็นทุ่งศรีเมืองนะครับ ค่ะ
หน้าสารแขวงอุบลนะครับเธอก็เดินมาแล้วก็มาขึ้นรถจักรยานยนต์นะครับที่จอดอยู่ข้างหน้า
ทุ่มห้าสิบนาทีนะครับยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
นี่เดินมาออกประตูเดียวกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตามสะกดรอยเข้ามาหรือเปล่า
ไล่ตามเข้ามาหรือเปล่านี่จังหวะที่เขาเผลอเข้ามาทางข้างหลังนะฮะ โอ้โห
โอ้แล้วเขาเป็นผู้หญิงฮะเขาแบบเขานิ่งกว่านี้แล้วไปเตะซ้ำอีก
อะไรเนี่ย คือไฟก็มีนะแสงไฟ สามทุ่มห้าสิบไม่ได้ดึกเลยนะ
ไม่ดึกค่ะแล้วไฟสว่างขนาดนั้นน่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้ยังมีรถผ่านอยู่เลย
นี่แล้วก็ทำท่าเหมือนจะค้นตัวหรืออะไรก็ไม่รู้

คุณพี่อุ๋ยนี่เตะไปสามทีแล้วนะ

แล้วเนี่ยทำท่าเหมือนจะลื้อจะค้นหรือจะ ดูอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกไป

แล้วก็ลากกลับเข้าไปด้านใน

ว้าย อุ้ยนี่

เมาไม่เมาไม่รู้แต่ว่าน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
บอกว่าน้องถูกลากเข้าไปด้านในเนี่ย

โทษนะคะนี่คือเตะไม่หยุดเลยโอ๊ย

ที่มันจะข่มขืนน้องด้านในเนี่ย

ลากอย่างนี้เลยหิ้วอย่างนี้เลย

แล้วก็เข้าไปไปอีก

หลังจากเกิดเหตุเนี่ย
หญิงสาวคนนี้เธอไปแจ้งความ

ตำรวจก็มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

จนจับกลุ่มคนก่อเหตุได้
ชื่อว่าในปานนะครับท่านผู้ชมครับ

ชื่อเล่นชื่อปานอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ

ที่ขี่ไปก่อเหตุเสื้อผ้า
ใส่ในวันก่อเหตุนะ มีโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งด้วยนะครับ
แจ้งข้อหาเรื่องของการลักทรัพย์นะครับเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ
ว่าเป็นคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดจริง ที่ไปทำร้ายเขาที่ก่อเหตุทำร้ายเขา
ทุกผู้ชมครับวันนี้ คุณธนกรนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะ
ไกด์ธนกร ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ทางตำรวจสพเมืองอุบลรัชธานีให้ข้อมูลนะครับบอกว่า
หญิงสาวที่ถูกทำร้ายในกล้องวงจรปิดหลังจากเกิดเหตุนะแล้วเธอหลุดรอดมาได้
เธอก็มาแจ้งความเอาไว้ บอกว่าถูกคนร้ายก็คือในปานที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยนะฮะ
ลากตัวกลับเข้าไปด้านในซึ่งคือทุ่งศรีเมือง แล้วจะถูกข่มขืนด้านใน
เป็นลักษณะสวนสาธารณะแต่คนร้ายเนี่ยเปลี่ยนใจ
ฉุดบังคับให้ผู้หญิงผู้เสียหาย ออกมาด้านนอกแล้วซ้อนรถจักรยานยนต์ในปาน
ปานพาไปบ้านร้างแห่งหนึ่งอยู่ใกล้กับสวนสัตว์อุบลรัชธานี
ห่างจากทุ่งศรีเมืองสิบกิโลเมตร แล้วไปข่มขืนเขาที่นั่น
จากนั้นนายปานก็หลบหนีไป นี่นะฮะนี่ภาพของผู้ก่อเหตุนะครับ
ตอนที่หลบหนีไปแล้วเขาไปไล่กล้องวงจรปิดต่อ
ตำรวจก็ไปไล่จับกลุ่มตัวได้จับได้เมื่อเย็นยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยก็คือช่วงสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มยี่สิบพฤศจิกายน
คือของกลางที่เจอในบ้านพักของในปานเนี่ยเชื่อไหม
นอกจากเสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไรต่างนานาชุดที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ตรงกับในกล้องวงจรปิดที่ก่อเหตุกับน้องที่ทุ่งศรีเมือง ค่ะ
ที่บ้านในปานนี่เจออะไรรู้ไหม เจอผู้หญิงอายุสิบแปดปีคนนึง อะไรคะ
น้องเขาเดินทางมาจากภาคเหนือนะ จะไปศรีสะเกดจะไปหาแฟน
แล้วแวะลงรถที่สถานีขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีเย็นยี่สิบสองพฤศจิกายน
ก่อเหตุกับน้องที่ทุ่งศรีเมืองไปเมื่อยี่สิบพฤศจิกายน ค่ะ
พฤศจิกายนเนี่ยมาก่อเหตุอีกคือพอน้องลงรถ นะน้องอายุสิบแปดเนี่ยบอกว่าเจอในปาน
แล้วในปานเนี่ย หลอกพาไปกินเหล้า แล้วก็จับตัวเข้ามา
โอ้โห เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเด็กสาวคนนี้ไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วน จุดที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเช่านะฮะ
อยู่ที่ตะบนขามใหญ่อุบลราชธานีเราได้คุยกับเจ้าของห้องเช่านะครับ
บอกว่าในปานเนี่ยพาหญิงสาวคนนึงมาที่ห้องพัก
นะ คือ วันนั้นเนี่ย ถ้าตามข้อมูลของตำรวจบอกว่า
พามาตั้งแต่เย็นยี่สิบสองพฤศจิกายนนะค่ะ
แต่คนที่ห้องเช่าบอกว่ามาเห็นเนี่ยก็คือช่วงเช้ายี่สิบสี่พฤศจิกายน
นะลักษณะของหญิงสาวที่เห็นเนี่ยมีอาการมึนเมา
จนคนร้ายเนี่ยต้องแบกเข้าไปในห้อง
แล้วข้อมูลที่ทราบก็คือไปก่อเหตุทำร้ายเขาข่มขืนเขา
นะแล้วก็ขังเขาเอาไว้ในห้อง
คือทางห้องเช่าเขาบอกเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็คิดว่าเออเขารู้จักกันเขามาด้วยกัน นี่ อืมอ๋อนี่ นี่จังหวะนี้
นี่คือขี่ให้เขาซ้อนข้างหน้าด้วยนะ แต่นี่ไม่ใช่น้องคนที่ทุ่งศรีเมืองนะ
อีกคนนึง ที่ไปเจอที่บ้านถูกไหมคะ ไปเจอเขาที่ขนส่ง
ไปเจอที่ขนส่งแล้วพามาที่บ้านไปหลอกเขา
ว่าจะเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวกินลงกินเหล้าแล้วก็มอมเขาเนี่ยฮะแล้วพาเขามาที่นี่แล้วก็
ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรใครเป็นใครอะไรยังไงไงเขาก็คิดว่ารู้จักกัน นี่ฮะ จอดรถแล้วก็เนี่ย ขี่หลังเข้าห้อง จนมารู้กันอีกทีหนึ่งก็คือยี่สิบห้าพฤศจิกายน นะฮะ ค่ะ พาขี่หลังไปอย่างนี้
ซึ่งตอนเช้าวันนั้นเนี่ยเจ้าของห้องห้องเช่าเนี่ย
เขามาเจอหญิงสาวคนนี้เหยื่อคนนี้เหยื่อหญิงสาวคนนี้นะ
ว่าเออทำไมขังถูกขังอยู่ในห้องในสภาพแบบดูอิดโรยเหลือเกิน
เขาก็เลยเอาน้ำเอาข้าวมาให้กินนะครับ

น้องบอกพอลงรถที่ขนส่งอุบลรัชธานี

ผู้ต้องหาก็ชักชวนไปกินข้าวกินเหล้า
เธอก็ถูกมอมแล้วก็พาตัวมาที่นี่
ข่มขืนถูกทำร้ายร่างกายถูกขังเอาไว้ที่นี่
หลังจากนั้นเขาก็ช่วยกันนะ
ติดต่อยาดของหญิงสาวคนนี้ซึ่งอยู่ทางแม่สอดจังหวัดตราด
พ่อเขาก็โทรไปแจ้งความที่สพเมืองอุบลรัชธานี
แล้วตำรวจก็มานะฮะช่วงค่ำยี่สิบห้าพฤศจิกายน
ซึ่งก็นั่นแหละฮะปรากฏว่าคนเดียวกันเลย
กับคนที่ก่อเหตุกับหญิงสาวไว้ที่ทุ่งศรีเมือง
เขาก็บอกว่าเป็นคนแบบลักษณะแบบไหนแบบนี้แบบนี้
ก็มาเช่าเขาเคยมาเช่า
มาเช่าก็นึกว่าเขาบอกว่ามาเก็บเงิน
ก็มาเก็บเงินก็ไม่คิดว่าจะจะจะเป็นคนร้ายแบบนี้ เพราะว่า
คนเก็บเงินนี้จะหน้าตาทำนองนั้นน่ะนะเก็บเงินบางคนน่ะ
ก็เลย ก็เลยไม่คิดว่ายังไงนะ
เราลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะฮะเราได้เจอ
กับพี่สาวของในปานนะฮะในปานที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย แต่ว่า
เขาเป็นคนเร่ร่อนนะพี่สาวของนายปานนะนะ ไปอาศัยนอนอยู่ ค่ะ
ที่ศาลหลักเมืองอุบลรัชธานีนะครับ ก็ถามพี่สาวเขาว่าเออเป็นยังไง
ทำไมน้องชายไปก่อเหตุโชคโชนเหลือเกินทำร้ายหญิงสาวหลายคน
ข่มขืนเขาเนี่ยครับพี่สาวบอกว่ากับในปานน้องชายเนี่ยแยก
กันอยู่ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วเลยไม่ค่อยได้สนิทกันแล้วไม่รู้
ได้ว่าในปานไปอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงในปานแวะเวียนมา
หาบ้างนะแต่เวลาที่มาหาแล้วมาเจอกันได้คุยกันเนี่ยเวลา
พูดไม่เข้าหูน้องชายเนี่ยถูกทำร้ายเหมือนกันนะล่าสุดเพิ่ง
เตะเข้าที่ลำตัวนี่ยังเจ็บอยู่เลย
ส่วนชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าแถวทุ่งศรีเมืองนะครับบอกว่าใน
ปานเนี่ยเขาจะมาที่นี่บ่อยเพราะว่าพี่สาวเขาเป็นคนเร่ร่อนนอน
อยู่แถวนี้ค่ะอ่าทีนี้พอมาเจอหย่งเจอเหยื่อก็เลยสบโอกาส

ไงแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้รู้จักหรอกว่าชื่อปงชื่อ
ปานอะไรเนี่ยเขาเรียกกันไอ้คอลาย คอลายสักลายสักใช่ไหม
มีรอยสักลายศักดิ์ที่แขนที่ลำคอที่ใบหน้าตามลำตัวสัก
เยอะเลยอะค่ะซึ่งเขาไม่รู้ว่าชื่ออะไรเป็นคนมาจากไหน
ยังไงเห็นแค่ว่ามาหาพี่สาวที่เป็นคนเร่ร่อนบ่อย
เลยเรียกว่าไอ้คอลาย
ไม่ได้สนิทสนมกับเขาใช่ไหม ไม่ได้สนใจ ว่าเขาเป็นยังไงมายังไงเราก็ไม่รู้ ไม่ได้ สังเกต ไม่ได้สนใจ รู้ว่า
รู้ข่าวนี่แหละว่าเป็นมันถึง เคยมาซื้อน้ำซื้ออะไรอยู่ ซื้อน้ำครั้งหนึ่ง อืม
เราก็ไม่รู้ประวัติเขาเนอะ อ่า นี่ฮะคนก่อเหตุนะครับ ล่าสุด
เนี่ยคือเราไปตรวจสอบในปานเนี่ยนะสามวันก่อนจะถูกจับ
ยุ่งกับผู้หญิงที่เขารัก อย่ามายุ่งกับแฟนเขา เขาก็จะรัก
นี่เห็นไหม อุ้ยเดี๋ยวนี่คนเดียวกันไหมอะพี่อุ๋ย
ถือปืนอาวุธสงครามสะพายบ่านะ ยืนโพสต์ท่าโชว์อาวุธปืน
แล้วชอบนี่อันนี้โชว์ โชว์รอยสักตามตัว ดื่มเหล้าโดยสูบบุหรี่ด้วย อ๋อ สักทั้งตัว
เห็นไหม นี่ อ่านี่อีกคลิปนึง โอ้โห อันนี้ทำอะไรอะยืนถ่ายถ่ายเฉยๆนิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ นี่
กินเหล้าโชว์โชว์กินเหล้าโชว์อ่า
นี่ก็มีโชว์โชว์พระหรือไม่ ปานดื่มแต่เหล้าสูบแต่บุหรี่หรือเปล่า
ไปมีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย นี่ไม่รู้โชว์พระหรือโชว์หมวกอ่าถือปืน
เดี๋ยวก่อนไปเอามาจากไหนปืนเนี่ย ครอบครองได้เหรอ นี่เห็นไหม
ก็มันก็มีมาโชว์อะใช่ไหมของจริงของปลอมก็ไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าถ่ายลงติ๊กต๊อก ค่ะ โพสต์คลิป บ่อยเหลือเกิน งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต๊อกเนี่ย
ปานเป็นใครเนี่ย อ่าพวกนี้ก็คือจะโพสต์จะโชว์อะไรก็ก็ว่ากันไป
คุณไปหลอกมอมเหล้าผู้หญิง แล้วไปข่มขืนเขาอะ ค่ะ
นี่เป็นสองกรณีที่ตำรวจเจอนะฮะสองคดีนะฮะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ก่อเหตุไว้อีกกี่คดีนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบุคคลในกล้องวงจรปิดจริงนะ แล้วก็สารภาพเรื่องการทำร้ายร่างกายแล้วก็ลักทรัพย์
ส่วนเรื่องข่มขืนเนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อไปแต่ตรวจสอบประวัติคดี ในปานนี่ก่อไว้หกคดีนะฮะ
ที่ตำรวจตรวจสอบณขณะนี้ นะมีลักรถจักรยานยนต์ก็มีนะนี่ฮะหลายครั้งด้วย
ลักทรัพย์หมวกกันน็อกเขาก็มี นะ ไปลัก เสื้อเครื่องแบบรอปภพร้อมกับเครื่องหมายของเขาไปก็มี ค่ะ
นี่ส่วนใหญ่จะลักรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ข่มขืนทำร้ายร่างกายนี่ก็ล่าสุดนะฮะที่ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเอาไว้หมดแล้วนะเอาถ้าเกิดว่าใครเคยตกเป็นเหยื่อของในปานนะครับ ค่ะ
ไปแจ้งข้อหาเพิ่มหน่อยสพเมืองนะฮะที่ อุบลราชธานี ที่ อันนี้ ที่อุบลราชธานีนะฮะสพเมืองนะฮะ ค่ะ
คือมันจะได้ต่างกรรมต่างวาระแล้วก็ ข้อหาจะได้เยอะโทษจะได้หนักหน่อย จะได้ติดนานนานหน่อยเนาะ
จะได้ซึมบ้างนะคะว่าสิ่งที่ทำอะมันผิด อืม อย่างนี้เขาเรียกภัยสังคม